ด้านหลังก็เกี่ยวข้องกับความร้อนเหมือนกัน
อีกแล้วเหรอ โอ้โหอ่านทุกวันเลยเฮ้ย ใช่
จริงแล้วนี่ลุงหกสิบกว่านะไปหาปลา

ใช่ฮิสโตรกไปน่ะชาวบ้านมาล้อมอยู่เยอะแบบนี้

นี่แหละค่ะกลายเป็นข่าวเศร้าเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดค่ะ
ซึ่งเกิดขึ้นคิดดูสิสี่โมงเย็น

ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดนะได้รับแจ้งว่า
มีคนนอนเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาเลย
ด้านหลังโรงเรียนโสพโนประชาสรรค์นะคะ

แล้วพอไปถึงเนี่ยที่เบลออยู่นั่นน่ะ
เป็น นายประพันธ์วิเชียนศรีอายุหกสิบห้าปีค่ะ
ก็ไปดูตามเนื้อตามตัวว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรหรือเปล่า

แล้วลักษณะการเสียชีวิตคือ
ผิวมีรอยไหม้จากแดดที่ร้อนจัด
จากการถามลูกของลุงประพันธ์
บอกแบบนี้บอกว่าพ่อนะนะออกจากบ้านไปตั้งแต่สายแล้ว

พอถึงตอนเย็นเอ้าทำไมพ่อก็ยังไม่กลับบ้าน
ลูกก็ออกไปตามหาพ่อพ่ออยู่ไหนพ่อ
จนมีชาวบ้านมาบอกลูกว่าเอ้ยเห็นพ่อเองนอนอยู่กลางทุ่งนา
ตอนนี้ญาติญาติพอทราบข่าวญาติไม่ได้ติดใจการตายนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คาดว่า ตัวคุณลุงประพันธ์เนี่ยน่าจะเดินผ่านทุ่งนา

เพราะว่าเมื่อวานนี้อุณหภูมิสี่สิบกว่าองศานะ
แล้วพอไปเป็นลมแดดอยู่ตรงนั้นไม่มีคนเห็นไงอยู่กลางทุ่ง

เพราะว่าอาการมันก็คือบางทีจะไม่มีเหงื่อออกด้วยค่ะ
อุณหภูมิในร่างกายสูงจัด
สิ่งที่เราต้องระมัดระวังเลยก็คือพยายามจิบน้ำเยอะค่ะ

แต่ถ้าเกิดต้องออกไปจริงก็หาอะไรคลุมเอาไว้หน่อย
จะกางร่มจะใส่หมวกอะไรก็ได้นะคะ